เรื่องรถอีกสักเรื่องหนึ่งที่หาดใหญ่ค่ะอันนี้เป็นเจ้าของเต็นท์รถมือสองเลยค่ะ
ออกมาร้องขอความเป็นธรรมคือเขาบอกว่าเขาโดนรถกระบะคันนึงเนี่ย
พุ่งชนเข้ามาในเต็นต์ค่ะเต็นต์ก็พังแล้วด้วยความที่เป็นเต็นท์รถนะคะ
พุ่งเข้ามาก็โดนรถด้วย รถก็เสียหายไปอีกสี่คัน ฮะ
ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเรื่องนี้ ยังไม่มีความคืบหน้าเลยเห็นไหมคะ โอ้
ครับ เต็นต์ก็โดนรถก็โดนนะคะคือความเร็วรถที่เข้ามาน่าจะประมาณร้อยห้าสิบ
ร้อยหกสิบ อะค่ะ พังยับเลยนะคะ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาที่เต็นท์รถมือสองแห่งหนึ่ง
คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เจ็บไปสองรายแล้วก็ไปพุ่งชนเต็นท์รถคันนี้พังไปทั้งแถบ
เจ้าของเต็นต์บอกว่าคนขับรถกระบะเป็นกู้ภัยของนครศรีธรรมราชนะคะ
พอเกิดเรื่องตำรวจก็เก็บรายละเอียดไปจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
คนขับรถกระบะเนี่ยให้การวกไปวนมาทีแรกบอกสุนัขตัดหน้า
แต่เขาบอกแถวนั้นมันไม่มีสักตัวหนึ่งนะคะ
พออีกสักพักนึงบอกถนนลื่นคุมรถไม่อยู่ก็เลยเสียหลัก
คุณจรัสกับคุณพนฤทธิ์สามีภรรยาเจ้าของเต็นต์ก็บอกลำบากเลยค่ะ
เกิดเหตุมาเป็นอาทิตย์แล้วพอโทรไปถามตำรวจสภคอหงเนี่ย
คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
เขาต้องเสียค่าซ่อมรถซ่อมรั้วทำโครงสร้างไปกว่าสองล้านแล้วอะค่ะ
แล้วตอนเกิดเหตุใหม่เนี่ยก็กลัวว่ารถในเต็นท์จะโดนขโมย

ก็อยากจะให้คนขับมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เขาต้องนอนในรถนะคะเพื่อที่จะเฝ้ารถกลัวโดนขโมย
แล้วยังมีคนขี่มอเตอร์ไซค์อีกสองคนที่บาดเจ็บด้วยค่ะ
เครียดเลยตอนนี้นะเครียดมากเพราะว่าข้าวของเครื่องมือทำมากินที่เสียหาย
รถสี่คันที่เกิดการเสียหายที่ไม่สามารถมาขายลูกค้าได้
คนที่ชนเข้ามาช่วยเยียวยาพี่ชดใช้ค่าเสียหายให้พี่บ้าง
ไม่ใช่ทิ้งผีไปแบบไม่เรี่ยวแรง อ่า